สุนัขโลกวันนี้เราเลยจัดการเดี๋ยวจะโชว์หุ่นยังไงด้วยค่ะ
หนาวมารายงานสภาพอากาศวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้ชุ่มฉ่ำทั่วพื้นที่เลยค่ะ
โดยเฉพาะใครอยู่ภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันตกที่ติดกับเมียนมานี่นะคะ
ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนตกดินถล่มน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยค่ะ
มาตรวจสอบดูข้อมูลจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
จะเห็นว่าตอนนี้กลุ่มเมฆปกคลุมเน้นหนักทางตอนกลาง
เนื่องจากว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านนะคะถ้าเห็นเป็นแนวแผนที่อากาศเนี่ย
เห็นชัดเลยว่าพาดมาตอนกลางของประเทศ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่บริเวณภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
คุณจะได้รับฝนชุ่มฉ่ำแน่นอนในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ
ขณะเดียวกันก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยค่ะ
ลูกน้ำสีขาวเนี่ยไหลขึ้นไปก็คือเป็นลมประจำฤดูแล้วค่ะ
ก็ยิ่งกำลังแรงมากขึ้นเพื่อที่จะไปเสริมหย่อมฝนดังกล่าวนี้นะคะ
ทำให้เรียกจะว่าแทบทุกภาคแทบจะทุกพื้นที่ฝนตกหนักเบาสลับกันไป
แล้วแต่ปัจจัยการเกิดฝนพื้นที่ไหนจังหวัดใดมีต้นไม้เยอะเยอะ
อากาศชื้นมากเจอกับร้อนเจอกับลมก็ฝนตกนั่นเองนะคะ
มาดูโมเดลจำลองเวลาแล้วก็สถานที่ที่เกิดฝน
จะเห็นว่าเช้านี้แถวจันทบุรีตราดเนี่ยฝนยังตกอยู่นะคะ
บางพื้นที่ตกมาตลอดทั้งคืนรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็จะได้รับฝนชุ่มฉ่ำเช่นเดียวกัน

พื้นที่ไหนมีขยะตกค้างในท่อระบายน้ำก็พยายามเคลียร์

ส่วนช่วงสายมาแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเนี่ย

พูดง่ายว่าวันนี้ตกชุ่มฉ่ำร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ

แต่ว่าคุณผู้ชมก็ระมัดระวังกันด้วย

จะเป็นรอยต่อของช่วงอีสานกับภาคกลางนะคะ

และที่เราเตือนกันเรื่องของสภาพอากาศที่ผ่านมาทำ
ให้มีผลกระทบเกิดขึ้นจริงนะคะที่ภาคตะวันออกเราไปดู
กันหน่อยค่ะว่าผลกระทบที่เกิดจากฝนที่ตกลงมาเนี่ย
ขนาดไหนเนี่ยคุณผู้ชมน้ำ น้ำเยอะเลยนะคะ ฝนตกลงมาที่
อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะทำให้น้ำท่วมสิบหมู่บ้านจม
บาดานฝ่ายน้ำเนี่ยพังสวนทุเรียนสวนยางถูกน้ำท่วมเสียหายหลายพันไร่
บางพื้นที่นี่นะคะเป็นจุดรุ่มต่ำน้ำสูงถึงสองเมตรทีเดียว
ชาวบ้านก็ต้องอบพยพข้าวของหนีขึ้นไปอยู่ที่สูงกันแบบนี้นะคะ ยังคงต้องระมัดระวังกันต่อภาคตะวันออก
ในช่วงนี้ก็ยังคงจะมีฝนตกต่อเนื่องค่ะไปดูขบวนลูกสัตว์สมาชิก

ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาปิดให้บริการแล้วค่ะ

ลูกวิวเดอร์บีสลูกม้าลายลูกวาตูซี่โอ้โห
สมาชิกใหม่แล้วก็ยังมีสมาชิกเก่าที่อวดความน่ารัก

เตรียมจะเปิดให้เที่ยวชมได้ในเดือนกันยายนนี้
แต่ว่าจะเปิดให้บริการเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วก็วันหยุดนักขัดตะเริกเท่านั้นนะคะ
ก็เตรียมพร้อมแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะไปชมสัตว์นะคะ

แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยล่ะค่ะ
ฝน มีทั้งแดดยังไงสุขภาพป้องกันจะไม่เริ่มกันแล้วว่าทุกตัวที่ไปฉีดวัคซีนไหนฉีด
วัคซีนอะไรอย่าลืมชูเดี๋ยวเริ่มกันเลยดิฉันลาไปก่อนสวัสดี